บารายเก่าที่สุโขทัยก็เป็นอีกหนึ่งแห่งนะครับ
ประสบเหตุกับมีชาวบ้านนั้นเข้าไปใช้พื้นที่บริเวณบารายเก่า

และเมื่อกรมศิลปากรต้องการจะฟื้นฟูบริเวณบารายที่สุโขทัย
ดังนั้นจึงต้องการจะขอคืนพื้นที่
ขณะนี้ประชาชนชาวบ้านนั้นมีความคิดเห็นกันอย่างไร

แล้วคุณจะว่าไง คนนี้ผมก็ไม่ผมไม่ว่าอะไรครับหัวหน้า มีที่ทำกินให้ผมสักนิดที่อยู่สักหน่อยผมก็พอใจแล้ว ลุงเสริมตู่มอง
ชาวบ้านหนองเกาะจังหวัดสุโขทัยในวัย เจ็ดสิบห้า ปี
ได้เล่าย้อนไปเมื่อครั้งอดีตหลายสิบปี
ที่ทางกรมศิลปากรได้มีแนวคิดที่จะขอคืนพื้นที่โบราณสถาน
ซึ่งเป็นที่ตั้งของผืนนาที่ลุงเสริมใช้เป็นที่ทำกิน
หาเลี้ยงชีพและอีกหลายชีวิตในครอบครัว
ลุงเสริมเล่าว่าหากนับเวลาย้อนไปก็เกือบเจ็ดสิบปี
ตนเองได้มาอยู่ในพื้นที่แห่งนี้
ครั้งเมื่อยังไม่มีถนนหนทางและที่แถวนี้ยังเป็นพื้นที่รกร้าง
ตลอดเวลาทราบดีว่าที่นี่เป็นเขตโบราณสถานในพื้นที่บารายเก่า
ซึ่งหากกรมศิลปากรจะมีการขอพื้นที่คืนจริง
ตนเองก็พร้อมคืนทุกเมื่อ
เพียงกรมศิลปากรได้จัดสรรพื้นที่บางส่วน
ตนได้ทำกินบ้าง

ว่าที่ที่เราอยู่ตรงนี้มันเป็นที่ของโบราณสถาน

ชาวบ้านเขาก็เรียกน้องกอก
แต่ใน สารคดีนั้นเขาเรียกบาลาย

ขอที่ทำกินสักนิดที่อยู่สักหน่อยผมก็พอใจแล้ว

ก็ไม่ได้มีการขัดขืนเลย ไม่ขัดขืน
เช่นเดียวกับนายขวัญเมืองจำรัฐอายุห้าสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวลุงเสริมกล่าวว่า

กรมศิลปากรได้มีการนำป้ายประกาศมาติดไว้
เพื่อแสดงเป็นเขตโบราณสถานห้ามบุกรุกใดทั้งสิ้น
ณ ขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนแต่อย่างใด
แต่หากจะต้องเวรคืนที่ดินเพื่อพัฒนาจริงตนเองก็ยินดี
ก็ตรงตรงนี้เองส่วนตัวของผม
ผมก็ไม่ว่าอะไรนะก็เป็นของส่วนรวม
กลายไปถึงพวกลูกพวกหลานนี่คือว่าพัฒนา

ผมก็ฟังพวกญาติพี่น้องผม
เขาก็บอกว่าเออมันก็เขาเอาคืนก็ต้องคืน

บารายสุโขทัยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ครอบคลุมพื้นที่โบราณสถานกรุงสุโขทัย มีขนาด
ประมาณ หกร้อยยี่สิบห้า ไร่
จากข้อมูลเบื้องต้นของสำนักศิลปากรที่หกสุโขทัยพบว่า
มีกลุ่มประชาชนลุกล้ำเข้าไปใช้ประโยชน์ในบารายสุโขทัย
หรืออ่างเก็บน้ำโบราณแยกเป็นสองกลุ่ม
กลุ่มแรกคือผู้เข้าไปถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดิน
โดยมีการออกโฉนดพื้นที่กลางบารายจำนวน

ส่วนใหญ่เป็นที่นาและพื้นที่สำหรับทำการเกษตร
ขณะที่อีกจำนวน ยี่สิบ รายใช้ประโยชน์โดยการตั้งบ้านเรือน
ที่อยู่อาศัยโดยไม่มีเอกสารสิทธิ์ใด
ซึ่งทั้งหมดนี้ทางกรมศิลปากรจะเข้าไปทำการตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป
โดยจะใช้แนวทางการดำเนินการเช่นเดียวกับที่ตรวจสอบ
พื้นที่บารายพิมาย จังหวัดนครราชสีมา
ความคืบหน้าเพิ่มเติมของประเด็นการจัดการกับเรื่องราว
พื้นที่ที่เข้าไปอยู่ในบริเวณบาราย
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งประวัติศาสตร์ความเป็นมา
สะท้อนถึงเรื่องราวต่างในอดีตนั้นนะครับ

ไทยรัฐทีวีนั้นจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อไปนะครับ